สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ผมมีความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งครับ

ท่านได้พูดถึงนโยบายด้านแรงงาน

ผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับ

ของรัฐบาลชุดปัจจุบัน

ปัญหาปากท้องของพี่น้องแรงงาน

ผมอยากให้ท่านขอสไลด์ด้วยครับ ผมอยากให้ท่าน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

การจ้างงานรูปแบบใหม่ๆที่สามารถหลบเลี่ยงกฎหมายเต็มไปหมด
ปัญหาคนงานที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม
การจ้างงานสถานะของเขาไม่ชัดเจน
ปัญหาแรงงานอิสระที่รับงานผ่านผู้จ้างงานไม่ซ้ำหน้ากัน
ปัญหาคนจ้างงานรับเหมาบริการภาครัฐภาคเอกชน
ที่ไม่ได้รับความคุ้มครองใดจากกฎหมายแรงงาน
รวมถึงประเด็นต่างๆในกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ยังล้าสมัย
เช่น วันลาคลอดที่น้อยนิด
การเลือกปฏิบัติที่มีแค่เรื่องหญิงชายมาเป็นข้ออ้างในการจ้างจ้างงาน
เวลาทำงานของคนทำงานที่มากเกินไป
ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเพียงพอ
เหล่านี้คือปัญหาที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับท่านประธาน
สอง ปัญหาไม่มีอำนาจต่อรอง
ท่านประธานครับ ผมฝากท่านประธานผ่านไปหานายกรัฐมนตรีว่า
ทุกสิ้นปีเราจะได้ยินข่าวว่า
โรงงานนั้นได้โบนัสแปดเดือนปรับเงินขึ้นเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โรงงานนี้ได้โบนัสเก้าเดือนปรับเงินขึ้นแปดเปอร์เซ็นต์

ที่เขาได้โบนัสได้เงินได้มีการปรับขึ้นเงินเดือนนั้น
ล้วนมาจากอำนาจการต่อรอง
มาจากอำนาจการรวมตัวของพวกเขาทั้งนั้น
แต่ก็ไม่มากหรอกครับบริษัทที่ได้โบนัสได้เงินขึ้นเยอะๆ
ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ครับ
เพราะกฎหมายประเทศไทยริดรอนสิทธิของคนงาน
ไม่ให้เสรีภาพคนงานรวมตัวกันสร้างอำนาจต่อรอง

สามารถที่จะตั้งสหภาพแรงงานได้แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ เป็นสหภาพแรงงานที่มีการรวมตัวกันในรัฐวิสาหกิจ
มีแค่ สี่สิบห้า แห่งเท่านั้น มีสมาชิกแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคน
เป็นสหภาพแรงงานในเอกชน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งเท่านั้น
มีสมาชิกสี่แสนกว่าคนถือว่าน้อยมากครับท่านประธาน
เพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยยังไม่ให้การรับรองอนุสัญญา
ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด
เกี่ยวกับเรื่องการรวมตัว การเจรจาต่อรองครับท่านประธาน
แม้ว่าจะมีข้อเสนอจากองค์กรสิทธิมนุษยชน
ขบวนการแรงงานเองก็เสนอมานับครั้งไม่ถ้วน
ยื่นหนังสือเป็นไม่รู้กี่ฉบับต่อกี่ฉบับ

ส่งผลกระทบต่ออำนาจของคนงานและเศรษฐกิจของประเทศโดยรวม
เช่น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพัน
สหรัฐอเมริกาลงนามในคำประกาศ
สินค้าส่งออกบางประเภทของไทย
คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ด้วยเหตุผลปัญหาด้านสิทธิการรวมตัวกันเนี่ยครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ ปัญหาข้อที่สาม เรื่องสวัสดิการประกันสังคม

ผู้ประกันตนมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านกว่าคน
และมีกองทุนมากถึง สองจุดสี่ ล้านล้านบาทครับท่านประธาน
เป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
และยังมีเงินที่รัฐบาลค้างจ่ายอยู่
ให้กับกองทุนประกันสังคมอยู่อีกประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับท่านประธาน
ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากแต่รัฐก็ค้างจ่าย
ผมเรียนท่านประธานไปหานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานว่า
คณะกรรมการประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมชุดปัจจุบัน

หลังรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
มีคำสั่งยกเลิกคณะกรรมการหรือบอร์ดประกันสังคมชุดเดิม

แต่บอร์ดที่เป็นมรดกคสชยังอยู่
ท่านประธานครับจะจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม

คอสชมีคำสั่งให้จัดทำระเบียบ
การเลือกตั้งผู้แทนฝ่ายนายจ้าง

รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานลงนามเห็นชอบระเบียบดังกล่าว
ระเบียบไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้ากระดาษใช้เวลาสองปีในการจัดทำระเบียบ
ผมถามว่าแบบนี้คุณจะไปแข่งขันกับประเทศไหนในโลกนี้ได้
ที่สำคัญครับท่านประธานนี่ผ่านมาสองปีกว่าแล้ว
ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยว่าผู้ประกันตนจะได้เลือกตั้งบอร์ดเมื่อใดนะครับ
ก็ฝากท่านประธานด้วยนอกจากนี้ที่ผ่านมานะครับระเบียบดังกล่าว
ยังมีการกีดกันไม่ให้ผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติมากกว่าหนึ่งล้านคน
มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยครับท่านประธาน ฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับ
ช่วยเร่งแก้ไขระเบียบดังกล่าวด้วย การเพิ่มเติมสิทธิสิทธิประโยชน์ก็มีน้อยมากครับท่านประธาน
ในสำนักงานประกันสังคมโดยเฉพาะผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบ
ล่าสุดครับท่านประธาน ล่าสุดมีข่าวเพิ่มงบ ค่าหัวการรักษาพยาบาลผู้ประกันตนให้กับโรงพยาบาล
แต่สิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนไม่มีการปรับเพิ่ม เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ
ท่านประธานครับ จากข้อมูลสำนักงานประกันสังคม สถิติผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีอยู่ประมาณ สาม ล้านคน ต่อมายอดสูงเพิ่มขึ้นในปี สองพัน
มาจากอะไรครับท่านประธาน มาจากที่รัฐบาลตั้งเงื่อนไขการแจกเงินเยียวยา
โดยตั้งเงื่อนไขว่า ประชาชนทั่วไปจะได้รับเงินเยียวยาต้องสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ
จำนวนผู้ประกันตนจึงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ
มากถึง หก ล้านกว่าคนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเพิ่มเป็น สิบ ล้านคนในปี สองพันห้า
การที่มีผู้สมัครเป็นผู้ประกันตนจำนวนมากเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
แต่ก็มีความเศร้าปนอยู่ในนั้นด้วย เพราะทุกคนที่เข้ามาสู่ระบบประกันสังคม
ไม่ได้สมัครเพราะเห็นความสำคัญของกองทุน แต่สมัครเข้ามาเพราะนโยบายอื่นที่รัฐแบบชั่วครั้งชั่วคราว
ดังนั้นมีความเสี่ยงสูงว่าในอนาคตจำนวนผู้ประกันตนจะหายไปครับท่านประธาน
นอกจากนั้นแล้วปัญหาในสำนักงานประกันสังคมยังมีเรื่องการนำเงินไปลงทุนที่ปรากฏเป็นข่าว
เรื่องความโปร่งใสอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาผู้ประกันตนไปใช้บริการโรงพยาบาลล่าช้า ได้รับยาคุณภาพต่ำ
ปัญหาไม่สามารถสร้างแรงจูงใจให้แรงงานที่เป็นลูกจ้างในการจ้างงานรูปแบบใหม่ๆเข้าเป็นสมาชิกกองทุนได้
ผมขอฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีช่วยกำชับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน
เร่งดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมด้วยครับ
อย่าหลงดีใจได้ปลื้มกับมรดกคสช จะส่งผลกระทบกับกองทุนประกันสังคม
ผู้ประกันตนจะได้รับความเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ พอกันทีกับบอร์ดมรดกคสช ผู้ประกันตนทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยหรือแรงงานข้ามชาติ ทุกคนต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของพวกเขาเอง
เพื่อให้ดูแลผลประโยชน์ของผู้ประกันตนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้งกองทุนประกันสังคม
อย่าให้ผู้ประกันตนอยู่กับบอร์ดไม่ดี

ไม่ได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมต่อไปเลยครับท่านประธาน

นอกจากปัญหาที่ผมได้นำเสนอเบื้องต้น
ยังมีปัญหาแรงงานอีกมากมาย
เช่น ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงาน
ปัญหาความมั่นคงในการทำงาน

แต่เนื่องจากเวลาผมมีจำกัด
ผมไม่มีเวลาจะร่างรายละเอียดเรื่องอื่น
ๆแต่ผมมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นที่อยากจะชวนนายกรัฐมนตรี
มาทวนความทรงจำ ที่ท่านเคยสัญญาไว้เมื่อสักครู่ท่านนั่งอยู่ตอนนี้ท่านไปไหนแล้ว
ช่วยมาฟังคำถามที่ผมจะถามท่านด้วยครับ
ผมขออนุญาตอ่านแถลงการของพรรคเพื่อไทยบางส่วน
ที่มีขึ้นในวันแรงงาน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
ก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับท่านประธาน ให้ท่านประธานและประชาชนได้ฟังกันอีกครั้ง
ทบทวนไปด้วยกัน คำสัญญาที่พรรคเพื่อไทยให้ไว้กับพี่น้องแรงงานทุกคนว่ามีอย่างไรบ้าง
สโลแกนสวยหรูครับ รดน้ำที่ราก รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับท่านประธาน
พี่น้องแรงงานคือแรงขับเคลื่อนสำคัญในเศรษฐกิจและสังคมของประเทศมาโดยตลอด
แต่ แปด ปีที่ผ่านมากลับเป็นภาคส่วนที่ถูกละเลย ได้รับผลกระทบสูงสุดจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ
คุณภาพชีวิตเปราะบางย่ำแย่ลงจาก แปด ปีที่ผ่านมา ค่าแรงถูกแช่แข็ง รายได้ไม่พอต่อค่าใช้จ่าย
ภาระหนี้สินรุงรัง ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้อีกทั้งยังเจอปัญหาสังคมยาเสพติด

พรรคเพื่อไทยจะยกระดับรายได้ของพี่น้องแรงงานทั้งระบบ
ทั้งภาครัฐและเอกชนผ่านสองนโยบายหลักคือ ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน
และเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีลดความเหลื่อมล้ำและลดทอนภาระ
หนี้สินให้กับพี่น้องแรงงานทั่วประเทศ นอกจากนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเสนอเพิ่มเงิน
ดิจิตอลให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละหนึ่งหมื่นบาท
ข้อที่สองศักยภาพแรงงาน พรรคเพื่อไทยให้ความสัมพันธ์กับการจ้าง กับการเพิ่มทักษะแรงงาน แล้วก็เพิ่มงานใหม่ ยี่สิบ ล้านกว่าตำแหน่ง
ข้อที่สามสิทธิและสวัสดิการสวัสดิภาพของแรงงานพรรคเพื่อไทยจะยกระดับสวัสดิการที่พี่น้องแรงงานทั้งระบบ
นโยบายยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคและระบบประกันสังคม ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงาน เพื่อให้ได้สิทธิ์ การเข้าถึงการจ้างงานโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติ
ส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิในการรวมตัว ก่อตั้งสหภาพแรงงานหรือองค์กรของลูกจ้าง
ผลักดันให้รัฐบาลได้รับการรับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ
สิทธิการลาคลอด และเสนอกฎหมายแรงงานให้ทันสมัย ครอบคลุมธุรกิจรูปแบบใหม่และมีความยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย
นี่คือแถลงการที่พรรคเพื่อไทยให้คำสัญญากับพี่น้องแรงงานในวันแรงงานแห่งชาติที่ผ่านมา
สวยหรู ดูดี ท่านลืมหรือยังครับท่านนายก ท่านประธานครับ
จากแถลงการวันแรงงานก่อนการเลือกตั้ง มาจนถึงแถลงนโยบายรัฐบาล
เรื่องอะไรบ้างที่ท่านสัญญาไว้แล้วมีในคำแถลงนโยบายรัฐบาลมาดูไปพร้อมๆกัน
ท่านดูที่สไลด์ครับ การขึ้นค่าจ้าง หกร้อย บาท เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท
ไม่มี สร้างงานใหม่ ยี่สิบ ล้านตำแหน่งไม่มี
ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงานไม่มี สิทธิวันลาคลอดไม่มี
เสนอกฎหมายที่ทันสมัยไม่มี การรับรองอนุสัญญา ไอ โอ ไม่มีครับ
มีเพียงสองเรื่องเท่านั้นก็คือหนึ่งเพิ่มเงินดิจิตอล
และยกระดับสามสิบบาทรักษาทั่วโรค ท่านนายกครับ ก่อนหน้านี้ท่านออกแถลงการด่า
รัฐบาลชุดที่ผ่านมาว่า ละเลยการดูแลคุณภาพชีวิตแรงงาน
แช่แข็งค่าจ้าง ไม่ให้สิทธิในการรวมตัว ท่านอุตส่าห์กระเสือกกระสนดิ้นรนจนได้เป็นรัฐบาล
ท่านก็ละเลยเช่นเดียวกับรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ ท่านก็ไม่สนใจแรงงานเช่นเดียวกับที่รัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการเขาทำนี่ครับ
หรือท่านสินเสมอกัน ถึงจับมือกอดคอหัวร่อตั้งรัฐบาลร่วมกันได้
เรียนท่านเรียนท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยครับ ท่านอย่าได้คิดไปลบนโยบายเรื่องค่าจ้างออกจากเพจพรรคของท่านนะครับ
อย่าทำเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคที่หาเสียงไว้ตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
พอทำไม่ได้มีคนถามมากๆมีคนล้อมากๆก็แอบไปลบออกจากเพจพรรค
มันจะว้าวุ่นเอานะครับท่าน พรรคท่านเนี่ยล้อพรรคอื่นไว้เยอะนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมขอเรียนท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีว่า
ในวันนี้ผมไม่ขออะไรท่านมาก ผมขอเพียงให้ท่านเป็นคน ที่รักษาสัญญา
ที่ให้ไว้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานโดยดำเนินการตามที่ท่านหาเสียงไว้เท่านั้น
ย้ำชัดๆครับ ทำตามที่ท่านหาเสียงไว้เท่านั้น
มีเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่งเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อวัน
เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท สร้างงานใหม่ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิแรงงานให้เข้าถึงการจ้างงาน
โดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติ สิทธิวันลาคลอดและสิทธิแรงงาน
รวมถึงคู่สมรส ข้อนี้พรรคก้าวไกลเพิ่งเสนอกฎหมาย
ให้สภาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ขอรัฐบาลอย่าปัดตกนะครับ ช่วยผลักดันด้วย
เสนอกฎหมายแรงงานให้ทันสมัยครอบคลุมธุรกิจการจ้างงานรูปแบบใหม่
ข้อที่หก ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิในการรวมตัวก่อตั้งสหภาพแรงงานหรือองค์กรของแรงงาน
ล้วนเป็นนโยบายที่ท่านหาเสียงทั้งหมดทั้งสิ้น
ข้อที่เจ็ด รับรองอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ แปดเจ็ดเก
ข้อนี้ทำไม่ยากเลยครับท่านประธาน ข้อนี้ทำไม่ยากเลยครับท่านนายก
ไม่ต้องเสียงบประมาณแม้แต่บาทเดียว รายงานผลกระทบ
ข้อเสนอความคิดเห็นหน่วยราชการทำไว้เต็มไปหมดแล้ว
แค่ท่านใช้อำนาจในการบริหารลงนามเท่านั้น ทำเท่านั้นจริงๆครับท่านนายก
ท่านนายกครับ ผมถามแบบตรงไปตรงมา เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำครับ
เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำถือว่าเป็นผลงานของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ
ก่อนเลือกตั้งหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าจะทำได้จริงไหม จะทำได้จริงหรือเปล่า
ท่านและทุกคนในพรรคต่างส่งเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าทำได้ทำได้
เคยทำมาแล้วสามร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศ ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ใครสั่งให้ท่านถอดเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำออกจากคำแถลงนโยบาย
ท่านทำเองหรือว่ากลุ่มทุนผูกขาดที่ร่วมโต๊ะอาหารกับท่านเมื่อปลายเดือนสิงหาคมขอร้องท่าน
หรือพรรคการเมืองที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน

อย่ายอมให้รถรัฐมนตรีขี่คอกดหัวท่านเป็นอันขาด

ท่านได้ชี้แจงว่าจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ

พี่น้องแรงงานของผมจะได้ทราบ

ว่านโยบายที่ท่านหาเสียงไว้ท่านนายกจะทำแน่นอน

ไหร่
แต่ถ้าท่านยังกักไม่ชัดเจน

คำพูดของคนเรานี้สำคัญจริงๆนะครับท่าน
ท่านคงเคยฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ว่าเป็นอย่างไร
ท่านนายกครับนโยบายด้านแรงงานนี้ไม่ได้เป็นโครงการอะไรที่ใช้งบประมาณมากมายเลย
ใช้เพียงความกล้าหาญของท่านในการปฏิบัติหน้าที่
ทำตามสัญญาที่ท่านเคยให้ไว้ตอนหาเสียง

ก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ถ้าท่านทำได้ท่านจะเป็นคนที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และแรงงานไทยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน